เข้ากับข่าวแรกเลยดิฉันพาไปหาพี่หมื่นก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่หมื่นโป๊บธนวัฒน์นะคะก็ยังคงฮอตไม่เลิกค่ะ
ล่าสุดเนี่ยหลายคนเมาส์เยอะว่าช่วงนี้ดังใช่ไหมคะ
แล้วค่าตัวเนี่ยพุ่งปรี๊ดจนแทบจะไม่มีใครกล้าจ้างแล้ว
บอกเลยว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าตอนนี้
คว้างานพรีเซนเตอร์ไส้กรอกแบรนด์ดังมาด้วย
ยังชวนแฟนคลับผู้โชคดีมาทานไส้กรอกกันแบบฟินสุดติ่งเลยนะคะ
ในงานนี้เองค่ะเจ้าตัวก็เลยขอเคลียร์ข่าวเมาส์
ประเด็นเรื่องลดค่าตัวแล้วกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอัพค่าตัวขึ้นไปพุ่งพลวด
หลายเจ้าเนี่ยไม่ไหวจะจ้างจริงค่ะ
จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามพี่โป๊ปค่ะ

ใจค่ะหลังจากที่มีเอี่ยวพระเอกอักษรย่อไดเรคตามจีบ
เรื่องนี้ฟังเหมือนจะน่าเบื่อแต่เป็นคนใหม่ไง

มีนางร้ายชื่ออักษรย่อมอม้า

มาล่าสุดเป็นมิ้นท์นัทวราก็ไม่ใช่อีก
รวมไปถึงยังมีข่าวลือกับนางร้ายสุดแซ่บ
อภิษดาที่เพิ่งโสดมาหมาดอีกด้วย

มิ้นท์นี่น้องผมเลยน้องสาวเลยครับ
มิ้นท์นะนะมิ้นท์ที่เล่นละครกับผมช่องสามอะนะ

ก็ประมาณหนึ่งครับก็เหมือนกับพี่น้องในช่องครับผมไม่ได้
ไม่ได้จีบอะไรเลยครับผมนะฮะเป็นพี่น้องกันผมไม่เคยเหรอเหรอไม่ไม่เคยไม่เคยจีบกันนะไม่เคยไม่เคยนะครับน่าจะเข้าใจผิดมากกว่ารู้สึกมีความสุขดีครับ
มีผู้หญิงมาเกี่ยวข้องดีครับผมก็เปล่าหรอกก็เป็นเรื่องตลกดีก็แบบก็ใครก็คิดได้ทั้งนั้น
แหละครับ เดี๋ยวถ้าถ้าผมมีใครเดี๋ยวก็คงใช่คนนั้นแหละครับ ก็อย่างที่เคยบอก อย่าเพิ่งใจร้อนใจร่มๆนะคะเดี๋ยวมีใครเดี๋ยวมาบอกมาเล่าอย่างแน่นอนนะคะ เออนะคะ ก็ดูจากตอนตอบคำถามแล้วเราก็